เศร้า ของต้นปีปีนี้เลยนะฮะปีหกห้า
เขาบอกเมื่อคืนนี้ช็อกกันทั้งวงการเพลงลูกทุ่งเลย
ใช่แล้วครับคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง
เมื่อปลายปีที่ผ่านมาเราทราบข่าวการป่วยหนักค่ะ
แล้วก็มีข่าวว่าคุณอาเสียชีวิต
ซึ่งตอนนั้นลูกชายก็ออกมายืนยันว่าคุณอายังไม่เสียชีวิตเป็นแค่ข่าวลือ

แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาลูกชายยืนยันนะครับ ค่ะ
คุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนักร้องลูกทุ่งชื่อดังของไทยเนี่ย
ท่านเสียชีวิตลงแล้วด้วยวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมครับ
เชื่อว่าทุกท่านรู้จักกันดีอย่างแน่นอนกับผลงานของสอนเพชรสอนสุพรรณนะครับ
มีผลงานโอ้โหเพลงดังเยอะแยะไปหมดเลย
ท่านผู้ชมครับเราย้อนไปดูตำนานเรื่องราวของตำนานเพลงลูกทุ่งของประเทศไทยท่านนี้ก่อนนะครับ
ต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาห้าสิบกว่าปี ที่สอนเพชรสอนสุพรรณหรือว่าคุณอาสอนเพชรหรือว่าพ่อสอนเพชร
อยู่ในวงการลูกทุ่งของไทยเนี่ยมีผลงานเพลงดังเยอะแยะไปหมด
ใจจะขาดนี่จำได้แน่นอนนะฮะ
ไอ้หวังตายแน่นี่ก็ดังมากนี่ฮะเจ้าของฉายา
หนุ่มนาเสียงเด็ดสอนเพชรสอนสุพรรณ มองหน้าต่างข้างบ้าน
นเขามีงานแต่ง กัน คนรวยแบ่งโอ้ยมาแย่งแฟนฉัน หัวใจ มันสั่น เหมือน
ใครมาหันโคใจ ใจจะขาดแล้ว ใจจะขาดแล้ว ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่ ไอ้หวัง
นี่ฮะผลงานของคุณอาสอนเพชรนะฮะ แล้ว วิธีการร้องหรือว่าเสียงร้องของคุณอาสอนเพชรนี่เป็นเอกลักษณ์มากนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
สำหรับประวัตินะฮะคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณเกิดเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับ
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นชาวสุพรรณบุรี
เริ่มต้นอาชีพนักร้องเนี่ยจากการเป็นนักร้องก่อนในวงรำวงนะฮะเป็นนักร้องเชียร์รำวง
แล้วก็ถูกชักนำเข้าสู่วงการเพลงลูกทุ่ง
ผลงานสร้างชื่อเนี่ยก็คือเพลงข้าวไม่มีขาย
เพลงนี้ได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเสาอากาศทองคำ
จากสถานีวิทยุเสียงสามยอดด้วยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เป็นคนจน พี่ต้องจำทน ทำงานเหนื่อยแรง เหมือนดังกำ
บันดาล นงครานทองห้อยก็แกล้ง เรียกสินสอดเสียแพง ให้
สอนเพชรสอนสุพรรณ วันนี้
ตำนานนักร้องลูกทุ่งเจ้าของฉายา
หนุ่มนาเสียงเด็ดด้วยวัยเจ็ดสิบสี่ปีนะครับเพลงดังมาก
มายเนี่ยฮะท่านผู้ชมครับตลอดเวลาที่ผ่านมาน้ำเสียง
แบบเสียงสูงนี่เป็นเอกลักษณ์มาก แล้วแต่ละเพลงนี่เพราะมาก ไล่กันไม่หมดแล้วฮะผลงาน
ห้าสิบกว่าปีในวงการเพลงลูก
ของไทย ตั้งแต่ข้าวไม่มี
ไอ้หวังตายแน่มอเตอร์ไซด์ทำหล่น

คือดังเกือบทุกเพลงเลยนี่ขนาด
คืออาจจะไม่ได้คุ้นชื่อของศิลปินแต่ชื่อเพลงเนี่ย

นี่ฮะในไม่ยุคที่ไม่นานมากก็
เสียน้ำตาที่คาเฟ่นี่ก็โอ้โห
แต่ละเพลงดังทั้งนั้นเลยนะครับทุกผู้ชมครับ

ก็หลังจากที่คุณอาสอนเพชรเสียชีวิตนะครับ
ลูกชายก็คือคุณแขกสุริโชค
นี่คือลูกชายของคุณอาสอนเพชรเนี่ย
เป็นผู้ที่แจ้งข่าวการเสียชีวิตของคุณพ่อเมื่อคืนนี้นะฮะ
หลังจากที่โพสต์นี้ถูกกดโพสต์ไปเนี่ยนะคะโอ้โห
เขาบอกเหมือนฟ้าผ่าลงกลางใจคนบันเทิงเลยค่ะ
มากันหมดทั้งวงการลูกทุ่งเลยนะคะ
ทุกคนต่างเข้ามาแสดงคอมเมนต์แสดงความเสียใจค่ะ
ทั้งคุณลำไยหายทองคำนะคะ

เจนนี่รัชนก ศิลปินลูกทุ่งหลายคนก็เนี่ยค่ะเอาภาพพ่อสอนเพชรมาโพสต์
แล้วก็เขียนข้อความไว้อาลัยกันนะคะ
คุณเอชายามิดชัยแล้วก็น้องชายคุณมิตรมิดชัย
คุณหลิวอาจารยาคุณจ๊ะนงพนี
คุณฝนธนสุนทรคุณยิ่งยงยอดบัวงาม
คุณกุ้งสุธิราชก็เหมือนกันคือมากันหมดเลยจริงค่ะ
ทั่วฟ้าเมืองไทยต่างคนต่างก็เสียใจกับความสูญเสียในครั้งนี้
แล้วก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของสอนเพชรสอนสุพรรณด้วยนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีตลกอาวุโสอาโน๊ตเชิญยิ้มค่ะ
เมื่อเช้าเนี่ยก็เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่า
เสียดายที่วงการเพลงต้องสูญเสียคนน่ารักอย่างสอนเพชร
ที่ผ่านมาเนี่ยวงการตลกเองก็ใช้เพลงของคุณอาสอนเพชรมาเล่นอยู่บ่อย

อาสอนเพชรเนี่ยแกเป็นคนมีน้ำใจมากนะ
ฟรีงานไม่ได้ตังค์แกไม่เคยเกี่ยงเลย
มาให้หมดเลยไม่เคยอิดออดอะไรทั้งนั้น
เพราะฉะนั้นการจากไปครั้งนี้เชื่อเลยว่า
ทุกคนต้องคิดถึงอามากแน่ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวพี่ทัน ผมเรียกแกพี่นะสอนเพชรสอนสุพรรณด้วยนะครับแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งตลกทั้งหมดเนี่ยเพลงของสอนเพชรสอนสุพรรณทำให้พวกเราเนี่ยได้มีมุกเล่น ทำให้พวกเราเนี่ยได้ได้ศึก
ษาอะไรบางอย่างซึ่งน่าเสียดายน่าเสียดายมากแกเป็นคนที่ ตลกมีงานที่ไหนก็แล้วแต่
แกรู้แกไปหมดนะไม่เอาค่าตัว
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่บวชลูกบวชหลานแต่งงานอะไรต่ออะไร
ถ้าแกรู้แกไปนะไปจอดรถตู้อยู่หลังเวทีเลยรอ

หรือมึงไม่เรียกกูก็ไม่บ่นไม่ว่าขนาดระดับแกระดับสอนเพชร
ผมถือว่าเขาเป็นนักร้องลูกทุ่งที่รักตลก
แล้วตลกทั้งประเทศไทย ก็รักแกด้วย
นี่ฮะคุณอาสอนเพชรวันนี้จากไป
แต่มีแต่คนคิดถึงและแสดงความอาลัย

ท่านผู้ชมครับถ้าจะดูอาการป่วยของ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังของไทยอย่างสอนเพชรสอนสุพรรณเนี่ย
ต้องย้อนไปเมื่อพฤศจิกายนปี๒๕๕๙
ตอนนั้นเนี่ยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสิริราชถึงขั้นต้อง ประกาศขอรับบริจาคเลือดกันเลยนะครับ

เนื่องจากมีอาการป่วยที่ก้อนเนื้อ
บริเวณกระเพาะอาหารแล้วก็เกิดภาวะน้ำท่วมปอด
ตอนนั้นก็ออกจากโรงพยาบาลได้
ก็ใช้ชีวิตได้ตามปกตินะฮะ

ยังมีผลงานเพลงให้ปรากฏให้เห็นกันอยู่ในช่วงสิบปีหลังจากปีห้าสามเนี่ย
แต่ผ่านมาสิบปีเนี่ยจู่ข่าวช็อกมันเกิดขึ้น
เมื่อ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปลายปีที่แล้ว
คุณอาสอนเพชรเกิดอาการหน้ามืดอาเจียน

แล้วต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล
ตอนนั้นเข้าโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่งก่อน
หลังจากออกจากโรงพยาบาลก็กลับมาอยู่บ้าน

จากนั้นช่วงกลางดึก๑พฤศจิกายนปีหกสี่
ทางครอบครัวต้องนำตัวคุณอาสอนเพชรไปส่งโรงพยาบาลสิริราชด่วนอีกครั้งหนึ่ง
เนื่องจากวูบหมดสติ สามพฤศจิกายน
คืนนั้นมีกระแสข่าวลือว่าเอาสอนเพชรสอนสุพรรณที่เข้าโรงพยาบาลเมื่อหนึ่งพฤศจิกายน
นี่เสียชีวิตแล้ว ตกใจกันใหญ่เลยค่ะตอนนั้นน่ะ
ลูกชายต้องออกมาบอกนะฮะบอกไม่จริงนะครับเป็นข่าวลือนะ
ส่วนอาการของคุณพ่อเนี่ยทรงตัวแล้วก็ถือว่าดีขึ้นตามลำดับ
จนห้าพฤศจิกายนลูกชายของคุณอาสอนเพชรอัปเดตแจ้งข่าว
บอกว่าอาการของคุณพ่อนี่ดีขึ้นนะถึงขั้นลืมตาได้แล้วนะ
แล้วคุณหมอเนี่ยให้ถอด ท่อช่วยหายใจด้วยนะ แล้วแปดพฤศจิกายนนะทางครอบครัวยังไปทำบุญทอดกฐินที่บ้านเกิดที่สุพรรณบุรีให้คุณอาสอนเพชรอยู่เลย
เชื่อว่าผลบุญในครั้งนั้นก็เลยทำให้อาการเนี่ยดีขึ้นเรื่อย นะฮะแต่ว่านี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ผ่านมาข้ามปีจนถึงต้นปีหกห้าเนี่ยฮะสุดท้ายกลางดึกคืนที่ผ่านมามีข่าวว่าคุณอาสอนเพชรเสียชีวิตอีกครั้ง
และคราวนี้คุณแขกสิริโชคลูกชายของคุณอาสอนเพชร ยืนยันว่าคราวนี้คุณพ่อเสียชีวิตจริงนะฮะ
ก็เหลือแต่เพียงบทเพลงต่างของคุณอาสอนเพชรประดับวงการเพลงไทยเพลงลูกทุ่งไทยต่อไปนะครับจะเป็นอมตะอย่างแน่นอน
นี่คือเรื่องราวต่างนะครับของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนะฮะ
ซึ่งวันนี้ก็มีการจัดพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพที่จังหวัดสุพรรณบุรีด้วยนะคะ
บรรยากาศงานสวดพระอภิธรรมศพของคุณสอนเพชรสอนสุพรรณล่าสุดตอนนี้เราส่งผู้สื่อข่าวไปอยู่ที่นั่นด้วยนะคะคุณสิริวัณรักษัตริย์ติดตามรายงานกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
บรรยากาศของงานสวดพระอภิธรรมนักร้องลูกทุ่งศึกเสียงทองแห่งเมืองสุพรรณสอนเพชรสอนสุพรรณคืนนี้เป็นคืนแรกค่ะบรรยากาศก็มีบรรดาศิลปินนะคะเดินทางมาร่วมสวดพระอภิธรรมกันอย่างต่อเนื่องค่ะซึ่งสอนเพชรสอนสุพรรณนะคะได้เสียชีวิต จากไปอย่างสงบเมื่อคืนนี้ค่ะที่โรงพยาบาลศิริราชวันนี้ญาติก็ได้นำร่างมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนาที่วัดบ้านเกิดอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงบ่ายที่มีการนำร่างของสอนเพชรสอนสุพรรณมาประกอบพิธีที่วัดยางไทยเจริญผลค่ะ ร่างของสอนเพชรสอนสุพรรณนักร้องลูกทุ่งชื่อดังค่ะได้นำมาบำเพ็ญกุศลที่วัดยางไทยเจริญผลจังหวัดสุพรรณบุรีท่ามกลางความไว้อาลัยและโศกเศร้าของครอบครัวญาติแฟนเพลงที่เดินทางมาร่วมไว้อาลัย
สุดท้ายค่ะ ซึ่งตลอดเส้นทางที่ร่างของสอนเพชรสอนสุพรรณเคลื่อนออกจากโรงพยาบาลศิริราชจนถึงวัดยางไทยเจริญผลค่ะครอบครัวได้เปิดเพลงผลงานของสอนเพชรสอนสุพรรณบนรถตู้มาตลอดค่ะซึ่งพิธีรดน้ำศพได้มีขึ้นในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ทางครอบครัวของสอนเพชรสอนสุพรรณค่ะได้เปิดใจกับไทยรัฐทีวีบอกถึงความสูญเสียครั้งนี้เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตค่ะตลอดระยะเวลา
เดือนเจ็ดวันที่สอนเพชรสอนสุพรรณนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ได้ต่อสู้กับโรคที่รุมเร้าแต่ด้วยกำลังใจจากครอบครัวค่ะก็กัดฟันสู้จนเมื่อวานนี้ค่ะครอบครัวได้เดินทางไปทำบุญที่จังหวัดนครราชสีมาแพทย์ได้โทรศัพท์มาแจ้งอาการนะคะและบอกถึงอาการที่จะต้องมีการเพิ่มยาค่ะจากนั้นโทรศัพท์ก็มีการแจ้งมาอีกนะคะว่าให้ครอบครัวรีบเดินทางมาดูใจสอนเพชรสอนสุพรรณเป็นครั้งสุดท้าย ในเวลายี่สิบ
สอนเพชรสอนสุพรรณก็จากไปอย่างสงบค่ะ ซึ่งนายสิริโชคสอนสุพรรณลูกชายคนที่สองก็บอกกับทางทีมข่าวของเรานะคะว่าครอบครัวได้เดินสายทำบุญบนบานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างค่ะเพราะอยากให้คุณพ่อหายป่วยและช่วงที่ป่วยพี่ชายทั้งสองคนก็ได้บวชให้กับคุณพ่อนะคะเพื่อที่จะแก้บนค่ะส่วนตัวเชื่อว่าหากคุณพ่อได้กลับบ้านมานอนรักษาที่บ้านอาจจะไม่

เราเข้าไปทุกคนครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะพอ กลับมาบ้านได้ประมาณครึ่งชั่วโมงหมอก็โทรมาว่าพ่อสิ้นใจแล้วค่ะ
ผมก็ได้บอกพ่อว่า พ่อไปให้ไปสบายนะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องการงานหรือ สิ่งที่พ่อรักพ่อชอบคือเพลงลูกทุ่ง
ผมก็จะดูแลต่อไป แล้วก็เรื่องแม่ผมก็จะ ดูแลแม่เองแล้วก็พี่น้องทุกคน
เรื่องผลงานเพลงพ่อตอนนี้ผมก็ได้ตั้งไว้ว่า พระน้องชายบวชอยู่สานต่อให้เพลงลูกทุ่งแล้วก็เพลงคุณพ่อได้ อยู่ กับแฟนเพลงตลอดไปครับ
ทางด้านศิลปินดาราที่มาร่วมไว้อะไรในวันนี้นะคะ
ก็มีสดใสรุ่งโพทองนักร้องลูกทุ่งชื่อดังที่ได้กล่าวทั้งน้ำตากับทางผู้สื่อข่าวนะคะ
บอกว่าตอนรดน้ำศพก็คิดและบอกเพื่อนในใจว่ามาทิ้งกันไปก่อนได้ยังไง
ก่อนหน้าก็เคยหยอกล้อกันนะคะว่าอย่าทิ้งกันไปก่อนแล้ววันนี้สอนเพชรสอนสุพรรณเพื่อนรักก็มาจากไปก่อนจริงๆค่ะ
ตนเองและสอนเพชรได้เข้าวงการมาพร้อมกันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ค่ะ ช่วยกันประคับประคองตักเตือนกันมาตลอด
ก็ทำใจมาแล้วหลังทราบข่าวว่าเพื่อนเข้าโรงพยาบาลอาการทรุดลงแต่ยังทำใจไม่ได้วันนี้ได้ยินเสียงเพลงของเพื่อนน้ำตามันก็ไหลออกมาค่ะ
ไปฟังเสียงความรู้สึกของสดใสรุ่งโพทองค่ะ

กูกับมึงเนี่ยมันมาด้วยกันคู่อย่างเงี้ย

ตะกี้ก็เลยไปรดน้ำศพก็เพื่อนไปก่อนแล้วนะ
ก็ดีแล้วแหละทำงานเหนื่อยมามากแล้ว

ขณะที่แม่ขวัญจิตศรีประจันทร์กล่าวว่านับเป็นเครือญาติกัน

ตอนอยู่ในวงการก็ไปมาหาสู่กันตลอด
จนกระทั่งสอนเพชรสอนสุพรรณป่วย
แต่ป่วยหนักครั้งนี้ไม่คิดว่าจะถึงขั้นจากไป
สุดท้ายก็ขอให้สอนเพชรไปอยู่ในพบภูมิที่ดีค่ะ
เสียใจนะเสียใจที่ต้องสูญเสีย พี่เขาไปอีกอีก
คนหนึ่งชื่อสอนเพชรสุพรรณจะอยู่ใน
หัวใจของแฟนเพลง
ประเทศตลอดไป ด้วยรักและอาลัยนะฮะจริงๆ เราก็เป็นพี่อะเนาะ เราทำอะไรเราก็ไม่เคยเรียกขวัญจิต เราเรียกพี่เกียวพี่เกียว

ซึ่งก็บอกกับเราว่ารู้สึกช็อกและเสียใจมากค่ะ
เพราะเคยนำเพลงของพ่อสอนเพชรไปประกวดร้องเพลง
แล้วก็ขอให้ดวงวิญญาณพี่ชายคนนี้

อยู่ในหัวใจของแฟนเพลงทั้งประเทศตลอดไป
ปีที่แล้วคนไทยสูญเสียนักร้องเสียงทองไปหลายคนค่ะ
มาปีนี้ก็สูญเสียสอนเพชรสอนสุพรรณไปอีก
ถือเป็นข่าวเศร้าตั้งแต่ต้นปีเลยค่ะ
สำหรับกำหนดการสวดพระพิธรรมของสอนเพชรสอนสุพรรณ
ทางญาติก็จะตั้งบำเพ็ญไว้เจ็ดคืนค่ะ
และก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันอาทิตย์ที่สิบหกมกราคมนี้ค่ะ
ส่วนเรื่องของการสืบสารผลงานเพลงนั้นนะคะ
ทางครอบครัวก็ได้บอกว่าจะให้น้องชายค่ะ
ได้สืบสารบทเพลงเสียงเพลงของคุณพ่อต่อ
นะคะเนื่องจากว่าเส้นเสียงของน้องชายนั้นมีเอกลักษณ์
แล้วก็คล้ายกับสอนเพชรสอนสุพรรณคุณพ่อเป็นอย่างมากค่ะ
แล้วก็ฝากถึงแฟนเพลงทุกคนนะคะว่าในช่วงระยะเวลาเจ็ดวันนี้นะคะ
หากใครต้องการที่จะเดินทางมาไว้อะไรก็สามารถเดินทางมาได้
ที่วัดยางไทยเจริญผลอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
และนี่คือบรรยากาศทั้งหมดที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดบรรยากาศมาตั้งแต่ช่วงบ่ายค่ะ
นาวีกันเทศถ่ายภาพสิริวัณรักษัตริย์ข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานสดจากวัดยางไทยเจริญผลอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ขอบคุณคุณสิริวัลด้วยนะคะ ก็สามารถเดินทางไปร่วมกันได้
คุณผู้ชมส่งข้อความมาทั้งในเฟซบุ๊กไลฟ์แล้วก็ไลน์หน้าจอเยอะมากเลย
แสดงความเสียใจแล้วหลายคนก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยเป็นแฟนเพลงพ่อสอนเพชร

คือเพลงของอาสอนเพชรเนี่ยเป็นเพลงลูกทุ่งชื่อดังที่ร่วมสมัย
ผ่านยุคสมัยต่างมากมายอะ อืม
โอ้ตั้งแต่เราเด็กจนโตจนคือหลายคนแม้แต่เด็กรุ่นหลังก็ต้องได้ยิน
เพราะว่า เคยได้ยินผ่านหูแน่นอน
ซึ่งตรงนี้ถือว่าทุกคนคิดถึงอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ